แต่ว่าคุณดูน้องคนนี้ไว้เป็นตัวอย่างนะ
เพราะว่าน้องเขาใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์จริง

เดี๋ยวเราให้คุณผู้ชมไปดูก่อนนะคะ
คุณผู้ชมดูตั้งใจดูไปพร้อมกันเลยนะ
หนุ่มน้อยยอดกระตันยูคนนี้
เขากำลังช่วยคุณตาเก็บขวดเก็บของเก่าในถังขยะ

แต่น้องเขาก็ยังออกมาช่วยคุณตา
อยู่บริเวณริมถนนสุขุมวิทย์แยกอายการนะคะ
อยู่ที่อำเภอสัตหีบจังหวัดชนบุรีนะ
เป็นภาพที่ใครผ่านไปผ่านมาเห็นแล้วก็อดชื่นชมไม่ได้เนาะ
น้องเขากระตันอยู่แล้วก็น่าเอ็นดูมากเลยอะ
งานนี้เราเลยพาไปทำความรู้จักสอบถามกันหน่อยว่าหนุ่มน้อยคนนี้เป็นใครชื่ออะไรนะคะ
สอบถามกับนายสายันเจริญสุขก็คือชายที่เก็บขยะอยู่กับน้องเนี่ยแหละ อืม
คนนี้เขาก็เล่าให้ฟังบอกว่า
น้องชื่อว่าเด็กชายวิทยาเจริญศุกร์อายุแปดปี
เป็นหลานของตนเออเป็นหลานของคุณตาเขานี่แหละ

ทุกวันนี้นะเขาก็จะขี่รถจักรยานคู่ใจนะออกไป
แล้วก็ไปช่วยกันเก็บของเก่าในถังขยะบริเวณริมถนนนี่แหละ

โดยหลานชายคนนี้น้องวิทยาเนี่ยก็จะติดสอยห้อยตามนั่งมอเตอร์ไซค์ไปด้วย
เป็นประจำแบบนี้แทบทุกวันเลยค่ะ แล้วครับ

ตาไม่ได้สั่งตาไม่ได้บังคับให้น้องมาทำนะ
แต่น้องเต็มใจแล้วก็ขอมาด้วยเอง
คือเด็กคนไหนเขาจะมีวิธีการใช้เวลาว่างแบบไหนมันมีหลายแบบเนาะคุณเนาะ

แต่ว่า คุณตาเขาบอกหลานคนนี้หลังจากเลิกเรียน
หรือว่าทุกวันหยุดของเขาวันเสาร์วันอาทิตย์
ก็จะออกมากับคุณตาขอคุณตาออกมาช่วยเก็บขวดเก็บของเก่าแบบนี้เสมอเลย
เพื่อที่จะหาเงินมาใช้เป็นค่าใช้จ่ายในครอบครัว
รวมถึงค่าใช้จ่ายในการที่น้องเขาจะไปโรงเรียน
สุดยอดเลยอะเห็นแบบนี้แล้วต้องบอกว่าชื่นชมนะคะ
ในความน่ารักความกระตันอยู่ของน้องวิทยาด้วย
ยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับน้องก็แล้วกันนะ
หรือว่าใครที่แบบเก็บของเก่าคือจริงแล้วยังมีเด็กอีกหลายคนเนาะ
ที่ออกไปทำแบบนี้กับครอบครัวก็คือใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน
หรือว่าเก็บพวกขวดต่างของเก่าต่างที่เขาเห็นอยู่ข้างทาง
เอาไปขายเพราะว่าคือบางคนบอกว่าเงินเพียงแบบเล็กน้อยห้าบาทสิบบาท
แต่มันมีคุณค่ากับเด็กบางคนมาก

แล้วก็อีกอย่างที่อยากจะเล่าให้ฟังมันเป็นประสบการณ์ตรง

เป็นตัวอย่างของหนูน้อยยอดกระตันยูที่เรานำมาฝากคุณผู้ชมเผื่อว่าจะมีรอยยิ้มกันในวันอาทิตย์แบบนี้นะคะ